ก่อนที่จะไปพักเบรกเราจะพาไปดูอีกข่าวหนึ่ง
พาไปดูงานศพสุดแปลกเขามีการจัดฉายหนังการ์ตูนกลางแปลง
เป็นเรื่องโดราเอมอนนะแล้วในงานปกติไปงานศพเราจะได้ยินธรณีกันแสงถูกไหม
งานนี้ค่ะได้ยินอังอังอังคือเพลงโดเรมอน
เพราะว่าผู้ตายรักแล้วก็ชื่นชอบโดราเอมอนมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูงานศพที่นี่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะที่วัดเชียงทองที่ตำบลระแหงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
มีการจัดงานสวดอภิษฐรรมศพนายนัทพลนรินนอกหรือว่าน้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของศูนย์ชีพเทศบาลเมืองตาก
เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะคะในวัยยี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็ช่วงที่น้องน้ำมนต์มีชีวิตอยู่เนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะมีความเป็นจิตอาสาสูงมากเลย
เพื่อนรักแล้วกู้ภัยหลายหน่วยงานในภาคเหนือค่ะ
ดูสิคะเอาพวงหลีดมามาร่วมแสดงความเสียใจ
มาร่วมสวดแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วด้วยความที่น้องน้ำมนต์เนี่ยเขามีรูปร่างอ้วนจ้ำม่ำตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ประกอบกับชอบตุ๊กตาโดราเอมอนเป็นพิเศษเลย
ถ้าเกิดว่าไปดูที่รถกู้ภัยของน้องน้ำมนต์เนี่ยนะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวต่างจะมีสติ๊กเกอร์โดราเอมอนติดอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้เมื่อน้องน้ำมนต์จากไปเพื่อนพี่น้องชาวกู้ภัยเนี่ย
เขาก็เลยมีการจัดฉายเป็นหนังการ์ตูนกลางแปลง
เรื่องโดราเอมอนก็เป็นเรื่องโปรดของผู้ตายนะคะ
ฉายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการชาปนกิจ
และตลอดพิธีในงานศพคุณสืบสกุลคุณผู้ชมดูสิคะ
แถมยังมีคอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยเห็นไหมคะ
จนถึงการนำรถลากศพเวียนรอบเมน
จะเปิดเพลงโดราเอมอนตลอดทางเลยค่ะ
เป็นการส่งดวงวิญญาณของน้องน้ำมนต์
ที่รักแล้วก็ชื่นชอบโดราเอมอนตั้งแต่เด็ก
จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ